ดีไม่ดีได้เงินติดไม้ติดมือมาด้วย
พระอาจารย์แป๊ะท่านโปรยทานทีเป็นแสนเลยนะ

เมื่อช่วงค่ำของวันพุธที่ผ่านมาคึกคักจริง
ศิษยานุสิตเขาร่วมกันจัดกิจกรรมถวายมุฒิธามุฒิตาสการะ
พระครูยะติธรรมนุยุทธ์หรือหลวงพ่อแป๊ะ

พระอาจารย์แป๊ะนั่นเองท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดครับ
ท่านนะฮะได้โอกาสที่ดีในการรับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรประจำปี สองพันห้า
สิบห้า กว่าปีที่แล้วคงมีการมามอบในปีนี้
ในประเภทสงเคราะห์ประชาชนและส่งเสริมการพัฒนาชุมชน
อันนี้เราก็เล่าเรื่องของพระอาจารย์แป๊ะที่แจกของให้กับประชาชนเยอะแยะมากมาย
แล้วนี่ท่านทำอะไรท่านโปรยทานเป็นแสน

เพื่อให้ประชาชนที่มารอรับเนี่ยได้มีโอกาสได้รับกันทุกคน
ไปขายอยู่ตรงเต็นท์ โอ้โห ใช่แล้วล่ะครับ ปีนเต็นท์กันเลยคราวเนี้ย

ก็ถูกอกถูกใจเนาะเพราะว่าที่ได้ไปนะธนบัตรอะ

บาทเลยนะ โหเงินเท่านั้นที่น็อก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินเพลงก็ขึ้นแหละ จริง

ต้องโบยบินไปรับจริงครับ
อ้าวแล้วสาธุชนได้ธนบัตรใบละร้อยเนี่ยถามว่าเอาไปทำอะไร
บางคนเอาไปจับจ่ายใช้สอยก็ไม่ได้ว่ากัน
แต่บางคนมีความเชื่อว่าได้ธนบัตรไปแล้ว
ยิ่งเป็นธนบัตรจากพระอาจารย์แป๊ะแล้วก็
จะต้องไปดูไอ้เลขหมายของธนบัตร
เลขธนบัตรมันจะมีประจำอยู่ไง
แล้วก็ไปดูซิว่าเลขไหนที่มันตรงจิตตรงใจ
ก็จะเอาไปเสี่ยงโชคอย่างพี่คนนี้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้มเลยยิ้มเลย

ก็แล้วแต่เนาะแต่บางคนเขาไม่ได้ธนบัตรไปทำยังไงอะ
เขาก็บอกว่าเอางี้ละกัน
เลขอายุของพระอาจารย์แป๊ะ

อายุเท่าไหร่แล้วหกสิบสี่ปี
ถ้าถามว่าอายุบวชก็สี่สิบสามพันศา

แต่อยากจะให้ทราบกันจริงว่าวัดสว่างอารมณ์
ถึงแม้ว่าจะเห็นว่าโอ้ยคนไปกันเยอะ

แต่พระอาจารย์แป๊ะท่านก็นำเงินต่างสิ่งของต่าง

แจกจ่ายต่อให้กับผู้ยากไร้จริงท่านถึงได้รับรางวัลนี้ครับ
คือคุณเองก็ฝากตัวเป็นสิทธิ์อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์
ใช่โอ้โหแล้วพระเครื่องที่คุณห้อยคออยู่
ก็คือมาจากวัดนี้ไหมมาจากอาจารย์แป๊ะไหม
พระองค์นี้ผมได้มาเนี่ยได้มาจากอีกที่หนึ่ง

วัดเขาอีโต้สับคอเป็ด
เอ๊ะคุ้นมีมีหลวงปู่เข้มไหม
ไม่เข้มไม่เข้ม ไม่เข้ม หลวงปู่ไม่เข้ม
ไม่เค็มหลวงปู่หวาน ไม่เค็ม หลวงปู่ไม่ใช่หลวงปู่เข็ม
แล้วก้าวแรกหลวงปู่หวานเป็นไง
ก้าวแรกไม่เป็นอะไร ก็ยังไม่เป็นอะไร ก้าวต่อไป

หลวงปู่เข็ม ก็หลวงปู่เข็มอะก้าวแรก

นี่หลวงปู่หวาน อ๋อหวานเจี๊ยบ ไอ้หลวงปู่หวาน